เอาไปดูอีกหนึ่งข่าวดีดีกว่านะคะถ้าคุณผู้ชมจำได้
มีคุณแม่ออกมาประกาศตามหาลูกชาย
เป็นพลทหารเกณฑ์หายตัวไปโอ้โหคุณแม่เป็นห่วงมากเพราะ
ขนาดบนบานสารกล่าวเลยนะว่าขอให้เจอลูกชายใช่ไหมคะ
เพราะว่าติดต่อก็ไม่ได้แล้วคือช่วงทหารเกณฑ์เนี่ยเขาก็คือเหมือนกับว่าให้ออกมาเหมือนเป็นพัก
ประมาณสักสิบกว่าวันเองแล้วนี่หายไปไหนจะโดนเรื่องของจะกลายเป็นหนีทหารหรือเปล่าอะไรอีก
ปรากฏว่าเจอแล้วนะคะเจอตัวลูกชายแล้วยังมีชีวิตอยู่ด้วย
สาเหตุที่หายตัวไปร่วมสองสัปดาห์คุณแม่บอกว่า
เที่ยวเพลินเงินหมดหลงทางกลับบ้านไม่ได้
นี่ค่ะคือคุณแม่ที่อกสั่นขวัญแขวนตามหาดูกลัวว่าลูกจะเป็นอะไรไป

แม่ของพลทหารทัศพลโนรี
สังกัดพันหนึ่งกรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์ค่ะ
คือแม่เนี่ยสิ่งที่คุณแม่ทำอยู่คืออะไร
ต้มหัวหมู ต้มไก่ ค่ะ
เอาไปแก้บนพระแม่ธรณีเพราะว่าไปบนเอาไว้ค่ะ
บอกว่าขอให้เจอลูกขอให้ลูกปลอดภัย
ลูกเนี่ยหายไปนานเกือบสองสัปดาห์หลังจากลาพักสิบวันจากการฝึกทหารเกณฑ์
แล้วสุดท้ายเจอได้ยังไงไปฟังคุณแม่เล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
ก็มีชาวบ้านเขาพบเจอที่ว่าลูกเดินอยู่รางรถไฟ
แล้วเขาก็เรียกเขานั่งกินเหล้ากันอยู่
ว่ามาจากไหนบอกมาจากชัยนาฏแต่กลับบ้านไม่ถูก ครับ
แต่คือพูดว่า เขาขึ้นรถตู้ไปเงินหนึ่งร้อยบาท
ที่เจ้าของร้านให้ไป แล้วก็ตั้งแต่นั้นเขาบอกเขาไม่รู้เลย
ออกมากระเป๋าคือกระเป๋าไม่มีเลย
เขาบอกเขาเข้าห้องน้ำอาบน้ำแต่ห้องน้ำไอ้กระเป๋าไม่มี
เสื้อผ้าก็ไม่มีกางเกงก็ไม่มีแต่งชุดพลเรือนชุดเดียว
เดินมาอยู่คนเดียว เขาก็พูดได้แค่นี้แหละ
เราก็ถามว่าหนูไปทำไม อันนี้คือคุยโทรศัพท์กันใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ อ๋อเขาก็บอกประมาณนี้เนาะใช่
แล้ว ได้ทราบหรือเปล่าว่าไอ้ที่ว่ามีไปติดสาวประเภทสองอะไรอย่างเงี้ย

พี่สาวเขาก็ดุว่าไปทำไม

เหมือนแบบใจมันไปยังไงก็ไม่รู้

คือเหมือนมันมีประเด็นนะคะหลายคนก็พูดกันว่า
แบบไปกับสาวประเภทสองคนนึงโดนหลอกไปหรือเปล่า
เพราะว่ามันแปลกที่ออกมากลายเป็นสัมภาระอะไรไม่มีเลย
เดินอยู่คนเดียวตรงทางรถไฟแล้วก็ใส่ชุดพลเรือนชุดเดียว
ไม่มีอะไรติดตัวใช่แล้วตำรวจก็บอกว่าชาวบ้านไปเจอไปแจ้งตำรวจ
ตำรวจก็เลยโทรมาแจ้งแม่แล้วก็พอแม่โทรคุยโทรศัพท์กับเขา
ก็ได้ข้อมูลมาเพียงเท่านี้แหละค่ะเหมือนลูกบอกมาเท่านั้น
แต่แม่ก็บอกนะคะว่าเอาเถอะยังไงก็ตามลูกกลับมาอย่างปลอดภัย
ยังมีชีวิตอยู่แม่ก็สบายใจ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปหาลูกที่ค่ายทหารที่ลบบุรีเพราะเป็นห่วง
อย่างที่บอกไปว่าแน่นอนคือเขาทหารเกณฑ์เขาให้ลาพักแค่สิบวัน
แต่นี่หายไปเกินสิบวันก็คงจะต้องโดนทำโทษล่ะค่ะจากทางกองร้อย
แม่บอกว่าลูกผู้ชายทำผิดยังไงก็ยอมรับผิดอยู่แล้ว
ขออย่างเดียวเท่านั้นแหละอย่าทำโทษด้วยการใช้กำลังรุนแรงก็พอ
ทำโทษตามกฎระเบียบแม่โอเคเพราะว่าลูกทำผิดจริง
แต่อย่ามีการซ้อมกันหรือว่ามีการซ่อมกันแบบรุนแรงหรือว่าหนักหนาสาหัส
แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันมีหลายประเด็นออกมาว่า
หนีไปกับใครหรือเปล่าหรือว่าไปติดใครหรือโดนใครหลอกไปไหมอะไรแบบนี้
แม่พูดสั้นเองบอกว่าคือลูกเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนไหว
จิตใจอ่อนโยนแล้วก็ใจอ่อนใครพูดดีด้วยก็ไปตามเขาหมดนะคะ แล้วก็ชอบช่วยเหลือคนด้วย ไปตามเลยนะ
ก็เลยอาจจะเป็นที่มาหรืออาจจะเป็นสาเหตุของการที่เขาเนี่ยหายตัวไปนานเกือบสองสัปดาห์ก็ได้
แต่เอาเป็นว่าทั้งนี้ทั้งนั้นกลับมาปลอดภัยก็ดีแล้วใช่
เดี๋ยวเรื่องทางวินัยทหารอะไรก็ว่ากันไปตามกระบวนการนะคะ